ชูวิทย์ตีแสกหน้า

ชูวิทย์ตีแสกหน้า
สวัสดีค่ะได้เวลาชูวิตตีแสกหน้านะคะ
วันนี้เนี่ยเรื่องที่เราจะตีแสกหน้ากัน

เพราะว่าเจอยาบ้าจำนวนมาก ตะลึง

โดยประมาณวันนี้ข่าวใหญ่

ผาเมืองตชดส่วนที่กำลังกัน นะได้รับรายงานจากสายพบว่า ค่ะ
ที่ชายแดนไทยลาวเรียบลำแม่น้ำโขง มีกระบะ แต่งหลังคา
ให้ขนของทางเกษตร มันไม่ได้ขนกันสมัยก่อนจับแสนเม็ดนี่ก็ ค่ะ
โอ้โห มากมายมหาศาลนะครับ เดี๋ยวนี้ แสนไม่เอาล้านไม่เอา เยอะแล้ว
เอาสิบล้านค่ะ ไม่เกรงกลัวกฎหมายไม่เกรงกลัวใครทั้งสิ้น
สิบล้านวันนี้จับได้สี่สิบเจ็ดกระสอบ ซุกซ่อนอยู่เนี่ยนะคะ
ไม่ใช่กระสอบอะไรนะเป็นกระสอบยาบ้า ยี่ห้อเก้าเก้าเก้า เอ็กซ์ หนึ่ง ค่ะ
วาย หนึ่ง ครับ เอ็กซ์ เก้าเก้าเก้า วาย หนึ่ง นี่เป็นชื่อโรงงาน
อาจจะตั้งอยู่ในบริเวณสามเหลี่ยมอาจจะตั้งอยู่ในบริเวณเขตพื้นที่
ชายแดนลอยต่อไทยพม่า ทีนี้การขนเนี่ยเดี๋ยวนี้ขนกันปริมาณมาก ค่ะ อืม
ถามว่าบริโภค ในประเทศเหลือยาบ้าสิบล้านเมตรอะ ในประเทศไหม
ไม่ค่ะ คุณชูวิทย์พูดบ่อยๆ ว่าประเทศไทยเพียงแค่ทางผ่านเท่านั้น
จะไปขายที่ไหนเหรอแปดร้อยกิโลอะ มันไม่ใช่น้อยนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เจ็ดร้อยแปดสิบแปดกิโล เก้าจุดสี่ ล้านเม็ดนะ ขนกันเข้าไปที่บ้านห้วยลึกนะ ค่ะ
ก็บอกว่ามีเรือสองลำขนขึ้นฝั่งมาพอขนขึ้นฝั่งก็เอาเข้ารถกระบะนะ ค่ะ
รถกระบะเป็นอย่างนี้ครับเวลาขับเนี่ยเขาจะมีรถที่ไม่ขนยานะฮะ
ค่ะรถธรรมดานี่แหละครับขนรถธรรมดาเนี่ยขับ
ขับโดยที่ไม่ได้ขนยาขับไปดูลาดลาวก่อน ดูต้นทางซิว่ามีด่านไหม
ถูกต้องดูว่ามีด่านไหมดูว่ามีด่านตำรวจมีอะไรไหม
ก็ขับคันนี้แหละครับถ้าถูกจับก็ไม่มีอะไรในรถก็ไม่มีอะไร
ถูกไหมครับเขาเรียกว่ารถนำ นะเสร็จแล้วก็จะมีรถขน ค่ะ อ่า
รถขนเนี่ยแหละครับรถนำกับรถขนก็จะมีการติดต่อสื่อสารกัน
เวลาจับเขาถึงจับรถนำรถนำแล้วดูที่โทรศัพท์การสื่อสาร
ก็ปรากฏว่ามีการสื่อสารไปถึงรถขนดังนั้นเวลาจับได้เนี่ยก็จะดูเส้นทางการสื่อสาร
ค่ะ นะครับ รถขนก็ขนไปทีนี้การเคลื่อนย้ายเขาบอกว่า
เดี๋ยวนี้ไทยแลนด์เนี่ยเขาบอกว่าเป็นซุปเปอร์ไฮเวย์ของยาเสพติด
ไม่ใช่ทางธรรมดาแล้วนะ ค่ะ ซุปเปอร์ไฮเวย์อย่างนี้ครับ
จากนอกประเทศขนมาทางเหนือเดี๋ยวนี้เปลี่ยนเส้นทางจากเหนือมาอีสานครับ
มาอีสานฮะแต่การที่จับได้ที่เชียงรายครั้งนี้
เขาบอกว่าแหมมันกึ่งฟุกกึ่ง สายรายงาน
ก็ปรากฏว่าจับได้เสียก่อนที่นอกเขตนะฮะวันนี้ที่เป็นสิบล้านเมตร
ธรรมดาปกติตอนนี้เขาเคลื่อนย้ายไปทางอีสาน
แต่หลักก็คือเขาขนมาทางใต้

พื้นที่ทางใต้ติดทะเลเมื่อออกทะเลไปแล้วจะไปไหนล่ะ
ยุโรปตะวันออกกลาง
ไปไหนก็ได้ ค่ะ ออสเตรเลีย นะฮะวันนี้ก็มีการแถลงข่าว
ของท่านผบตรแถลงสิบเอ็ดคดีจับยาบ้าได้ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านเม็ด
ยาไอเจ็ดร้อยสามกิโลกรัมกัญชาอีก หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ กิโล
โดยไอซ์เนี่ยเจ็ดร้อยสามกิโลเนี่ยจับได้ที่ด่านตรวจพาหนะที่จังหวัดชุมพร
กำลังขนลงที่หาดใหญ่ที่หาดใหญ่เนี่ยแหล่งพักยาใหญ่แล้ว
ตอนนี้นะเพราะว่ามีทั้งนักท่องเที่ยวไม่ผิดสังเกต

จะโดนจับได้จะถูกสาว ถึงไหมคะ ยกตัวอย่างเช่นใคร
นายไซสนะไงเป็นนายทุนที่ ท่านสมหมายกองวิสัยสุขที่เน้นไง

เพราะไอ้มือขนเนี่ยมันไม่มีกำลังไปซื้อหรอกครับสิบล้านเมตร
เพราะว่ามันก็ต้องซื้อมาจากโรงงาน
กระบวนการของโรงงานมันอยู่นอกประเทศโรงงานผลิต
มีฝ่ายขายมีในหน้ามาติดต่อมีการชำระเงิน
มีการส่งให้มือขนก็ขนเข้ามาในพื้นที่
พอเข้ามาในประเทศไทยก็ได้ส่วนหนึ่งแล้ว
พอในประเทศไทยทางเหนือก็ดี
ทางอีสานก็ดีเมื่อขนเข้ามาเหนือและอีสานก็จะขนไปที่ไหนครับ
จะสังเกตได้เนี่ยไปจับที่ชุมพรคือมันจะลงใต้
มันไปที่ใต้ที่เดียวเพราะว่าการบริโภคยาขณะนี้เนี่ย
ยาบ้านี่ยังเป็นที่นิยมอยู่ที่นิยมที่ไหนครับ
ทั้งหมดแล้วครับของเอเซียนิยมอยู่
ส่วนยาไอเนี่ยจะเน้นทางออสเตรเลียกับยุโรป
ดังนั้นยาต่างเหล่านี้ออกไปนอกประเทศครับ
ถ้าผมบอกคุณนิวเนี่ยคุณนิว
คุณรู้ไหมเขาผลิตโรงงานเนี่ยเขาผลิตกี่เมตรต่อปี
ก็คงประเมินค่าไม่ได้เป็นพันล้านเมตร

คือผลิตจำนวนมหาศาลที่เราจับได้นี่ก็คือส่วนหนึ่ง

เมื่อมันหลุดรอดไปเนี่ยก็เวลาขนเข้ามากันสิบทาง
ทางไหนรอด ก็รอดไป ทีนี้นักขนก็ขนนะครับ ก็รอดไป ค่ะ
ส่วนในทุนนี่คือจุดที่ทางตำรวจทางปศเนี่ยเน้น
เพราะนายทุนคือกลุ่มบุคคลสำคัญ
ซึ่งจะเอาเงินไปซื้อที่โรงงานและโรงงานเข้ามานะมือขน
ส่วนพวกที่อยู่ต่างประเทศนอกประเทศ
พวกลายใหญ่ที่รับอยู่ก็คืออยู่นอกประเทศ
ซึ่งในขณะนี้เนี่ยบางครั้งที่มาแฝงตัวเนี่ยนะ
เขาบอกว่ามาเช่าอาคารพาณิชย์อยู่ที่หาดใหญ่เนี่ยคนมาเลเซียเนี่ย
จริงคนต่างเหล่านี้คงไม่ใช่นายทุน
แต่ว่าเป็นเพียงแค่ตัวกลาง ครับคงจะเป็นคนกลาง
คนกลางในการจัดสรรในการจัดการ
เพื่อให้ยาล็อตนี้ออกไปนอกประเทศ
แล้วก็ไม่ได้ไปที่มาเลเซียหรอกครับเพราะว่า
พอไปเข้ามาเลเซียปุ้งเนี่ยออกนอกประเทศเหมือนกัน
คือจากมาเลก็ขนออกไปเลย
มุ่งหมายจุดใหญ่คือประเทศออสเตรเลีย
ประเทศออสเตรเลียคือประเทศออสเตรเลียเนี่ยเป็นประเทศ
เป็นทวีปที่ล้อมรอบไปด้วย ทะเล นะฮะจะเข้าทางไหนก็ได้
จะเข้าทางเพิร์ตจะเข้าทางซิดนี่จะเข้าทางบริสเบิลโกโค้ด
ได้หมดเมื่อเข้าไปที่ออสเตรเลียแล้ว
ราคาของเนี่ยจากประเทศจากพม่าหรือจากชายแดน
เข้ามาทางเหนือได้ล็อตหนึ่งแล้วหรือทางอีสาน
ไปทางใต้ก็ได้แล้ว นะพื้นที่มันใกล้เขายิ่งใกล้ก็ยิ่งได้สตางค์เยอะ เพิ่มขึ้นไปอีก

ได้เยอะกว่าที่แผงสิบเอ็ดคดีอีกนะคะ

ทั้งทีมล่ะครับไม่คิดว่าจะได้เยอะอย่างนี้
คือสิบล้านเมตรนี่สถิติของประเทศไทยเลยนะครับ
จับยาบ้าได้เกือบสิบล้านเมตรในคราวเดียว
พร้อมกับยาไออีกแปดร้อยกิโล

ยิ่งมีข้อมูลที่น่าตื่นตกใจเกี่ยวกับยาเสพติดจริงนะคะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปทำใจกันสักครู่หนึ่งก่อน
พักกันก่อนแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าตีแสกหน้ากันต่อเรื่องนี้ค่ะ
ชูวิทย์ตีแสกหน้า
ชูวิทย์ตีแสกหน้า
พูดถึงอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นประเด็นเหมือนกันนะคะ
ก็คือเรื่องราวของโครงการสร้างบ้านพักศาล
เครือข่ายประชาชนเขาก็ไม่พอใจออกมาเรียกร้องกันมากเลยนะคะ
เครือข่ายขอคืนพื้นที่ป่าดอยสุเทพ
โดยเขามีสรุปแถลงการเรียกร้องสี่ข้อด้วยกันคุณนิวครับ

ชาวเชียงใหม่ชาวไทยทั่วประเทศ

เสมือนเหยียบย่ำลบหลู่ครูบาศรีวิชัย
พระธาตุดอยสุเทพสองใช้งบประมาณฟุ่มเฟือย

เลือกพื้นที่ใช้ประโยชน์ที่ดินไม่เหมาะสม
แม้ชอบด้วยกฎหมายแต่ขัดรัฐมนูล
คือเขาต่อต้านโครงการนี้
เป็นโครงการก่อสร้างบ้านพักข้าราชการตุลาการ

บริเวณพื้นที่ป่าเชิงดอยสุเทพ
มีการออกมาเรียกร้อง

มีการเหยียบย่ำดอยสุเทพถือว่าเป็นป่าศักดิ์สิทธิ์
เครือข่ายจะจัดกิจกรรมบวชป่าพื้นที่โครงการ

เขาบอกว่าดอยสุเทพเป็นจิตวิญญาณของคนเชียงใหม่นะ
ขอให้ทุบหรือทิ้งฟื้นฟูป่า
แม้ว่าจะสูญเสียงบประมาณก่อสร้างกว่าพันล้าน
แต่ก็ปล่อยไม่ได้เพราะต่อไปจะเสียหายในระยะยาว
ทำผิดต้องแก้ไขเราจะไปช่วยลื้อปลูกปลาให้ฟรี
ก็บอกว่าจะมีการเคลื่อนไหวโดยการเดินเท้า
จากเชียงใหม่ไปกรุงเทพพบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
เพื่อยื่นหนังสือร้องขอใช้มสี่สี่ยกเลิกโครงการดังกล่าว
คุณนิวครับเรื่องนี้ชักไปกันใหญ่นะครับ
เพราะว่าการก่อสร้างเนี่ยพื้นที่เนี่ยที่ว่าพื้นที่ป่าดอยสุเทพ
เขาบอกว่าชาวเชียงใหม่เขาต่อต้าน
การก่อสร้างหมู่บ้านปากแหว่ง หมู่บ้านป่าแหว่ง
คำว่าแหว่งก็หมายความว่าพื้นที่ที่บริเวณในการก่อสร้างเนี่ย
เราต้องคิดก่อนว่ามีพื้นที่นะฮะบ้านพักศาลนะฮะ
คือในปีราคากลางเนี่ยในราคา เก้าร้อยห้าสิบหก ล้าน ใช้งบประมาณปี ห้าหกถึงห้าเก้า
ถ้าบ้านพักก็มีบ้านพักหลังใหญ่เก้าหลัง
หลังรองมา สามสิบเก้า หลัง และยัง มีแฟลตสำหรับข้าราชการอีก หนึ่งร้อยสิบหก ยูนิต ค่ะ

ครับพื้นที่ตรงบริเวณนั้นก็คือพื้นที่ที่บอกว่าเป็นพื้นที่ดอยสุเทพ
ก็มันแหว่งเข้าไปในบริเวณนั้น
ถามว่าที่ดินตรงนี้เป็นที่ดินของใคร
เพราะว่าเดี๋ยวผมชี้แจงตัวนี้ก่อน
เป็นบ้านพักเขาประมูลมาสามร้อยสี่สิบสามล้าน
อันที่สองเป็นบ้านพักบวกแฟลตอีกสามร้อยยี่สิบเอ็ดล้าน
อันที่สามคืออาคารที่ทำการอีกสองร้อยเก้าสิบล้าน
และสี่ก็สำนักงานอีกหกสิบเอ็ดล้านรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันสิบเจ็ด ล้าน ล้าน
เป็นทั้งหมดสี่สัญญาสี่โครงการ
ใช่ครับคือโครงการนี้ผมต้องบอกก่อนนะครับ
สืบเนื่องมาจากที่ภาคห้าเนี่ยย้ายมาจากกรุงเทพมาอยู่เชียงใหม่ตั้งแต่ปีสี่แปด
และใช้พื้นที่อาคารร่วมกับสารแขวงเชียงใหม่สารเยาวชนสารครอบครัวที่เชียงใหม่
ซึ่งตั้งอยู่บริเวณสี่แยกสารเด็กในตัวเมืองเชียงใหม่สถานที่ครับแคบ
ประชาชนที่เข้ามาติดต่อราชการเป็นจำนวนมาก
ประกอบกับสารยุติธรรมในจังหวัดเชียงใหม่ไม่มีที่พักเพียงพอ
จึงขอใช้ที่ลาดพัสดุในความดูแลของมณฑนฐานบกที่สามสิบ
เนื้อที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ไร่ สาม งาน สี่สิบเอ็ด ตารางวา ที่ตำบลดอนแก้ว อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่
ได้รับอนุญาตเมื่อปี สี่เก้า เพื่อทำการก่อสร้างบ้านพักอาคารชุด
รวมทั้งหมด เก้าร้อย กว่าล้านเพิ่งได้รับงบประมาณปี ห้า

ทีนี้ท่านประธานสารอุทธรภาคห้าย้ำว่าพื้นที่ก่อสร้างดังกล่าว
ไม่ได้อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพดอยปุ๋ยแต่อย่างใด
แต่เป็นที่ลาดพัสดุได้รับอนุญาตในการใช้พื้นที่แล้ว
ขณะที่การดำเนินการก่อสร้างได้พยายามอย่างเต็มที่
ที่จะมีผลกระทบต่อสภาพพื้นที่เดิมน้อยที่สุด
พื้นที่ที่ได้รับอนุญาตมีลักษณะเป็นแนวยาว
เรียบคลองชนประธานลึกเข้าไปในพื้นที่

จากจุดสูงสุดของพื้นที่ได้รับอนุญาตไว้
ไม่ก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างใดในสภาพพื้นที่
มีต้นไม้อยู่เดิมให้มากที่สุดบางส่วน
ขุดย้ายนำไปดูแลพร้อมนำกลับมาปลูกใหม่
ชี้แจงว่าครั้งนี้ต้องการให้สังคมได้รับทราบข้อมูลที่เท็จจริง
เข้าใจที่ถูกต้องป้องกันความเข้าใจผิด
เผยแพร่ข้อมูลพาดพิงบิดเบือนความจริงสู่วงกว้าง
ที่ดินราชพัสดุคืออะไรครับ อืม
ที่ดินราชพัสดุคือที่ดินที่เป็นของรัฐบาลไทย
ในประเทศโดยกระทรวงการคลังเป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์
ตรงนี้คือที่ดินราชพัสดุคือ
พูดง่ายต้องได้รับอนุมัติมาถึงจะสร้างได้
เขาบอกให้ระงับการก่อสร้างถามว่าจะระงับได้ไหม
ก็ลงทุนไปแล้วอะจำนวนเงินพันล้านเนี่ย
จะทำยังไงครับจะอยู่กันคนละด้าน
ด้านหนึ่งก็บอกอุ้ยต้องลื้อนะไม่ลื้อไม่ได้พันล้านเสียไป
จะปลูกป่ากลับมาปลูกใหม่
ทีนี้เราจะยึดหลักอะไรครับ
จุดไหนดีที่ จะเป็น จุดร่วมกัน ได้ จุดไหนดีครับเพราะ ว่า
พันล้านเนี่ยมันภาษีประชาชนหรือเปล่าคุณนิวครับ

จริงแล้วก่อนที่จะมีการเกาะสร้างอะไรต่างเหล่านี้
มันต้องมีการทำประชาพิจารณ์หรือว่าตกลงอะไร

ก็นั่นน่ะสิครับนะเรื่องนี้เขาก็บอก
เขามีการต่อต้านมาแต่ต้นแล้วนะครับไม่ใช่เพิ่งมาต่อต้าน
ใครจะต้องหยุดเดินหรือใครจะต้องทำยังไงต่อล่ะคะ?
ท่านพบทบก็บอกว่ามันระงับไม่ได้

ส่วนท่านนายกประยุทธ์ท่านวันนี้ท่านก็เอามาออกข่าวว่าแบ่งเป็นสองส่วน
ส่วนในเรื่องของสำนักงานอาคารก็ว่ากันไป
ส่วนที่อยู่บนภูเขาบนดอยเนี่ยคืออาจจะต้องมาคุยกันว่า
จะดำเนินการอย่างไรก็ยังไม่ชัดเจนในเรื่องนี้
เรื่องนี้ผมว่าเราต้องติดตามกันต่อเพราะว่าณขณะนี้เนี่ย
ถามว่าถามจากใจว่าเหมาะไหมก็คงอาจจะเอ๊ะไม่เหมาะ

แต่ถามว่าแล้วทำมาได้ยังไงเกือบพันล้านแล้วเนี่ย
ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะคงตีแสกหน้ากันต่อไปนะคะเรื่องนี้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องแล้วกัน
พักกันหน่อยนะคะช่วงหน้าตีแสกหน้ากันต่อกับอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจสักครู่ค่ะ
ชูวิทย์ตีแสกหน้า

โจรปล้นสิบครั้งไม่เท่ากับไฟไหม้ครั้งเดียว

เมื่อคืนประมาณตอนตีสามขณะที่กรุงเทพ
ฝนฟ้าขนองไฟกระพริบเกิดเหตุการณ์เพลิงไหม้
เป็นอาคารที่อยู่อาศัยขนาดสิบห้าชั้น
สร้างมาเมื่อ สองพันห้าร้อยสาม
คือท่านผู้ชมครับก่อนที่พรบนะฮะ
ควบคุมอาคารของกรทมจะออก
ซึ่งมีรายละเอียดควบคุมให้มีการติดตั้งสปิงเกอร์
คำว่าสปิงเกอร์เนี่ยก็คือท่อน้ำ
ที่จะมีตัวจับควันจับไฟความร้อน
เมื่อเกิดกลุ่มควันหรือความร้อน
ก็จะมีน้ำพุ่งกระจายออกมาในท่อ
เพื่อลดไฟที่อาจจะเกิดขึ้นได้
คืออาคารนี้มีไฟฟ้ารัดวงจร

ก็ตื่นตนกเพราะในขณะตีสามนั้น
เป็นเวลาที่เขาหลับ นอนกัน นะครับ ผ่อนนอนหลับกันอยู่
ก็ปรากฏว่าอาคารนี้ตั้งอยู่ในซอยแคบนะ

ติดอาศัยอยู่ในตัวอาคาร
ตะโกนใช้แสงไฟจากมือถือขอความช่วยเหลือ
กลิ่นควันคลุ้งความร้อนจากแสงเพลิงพยายาม
หาผ้ามาติดนี่หน้าต่าง
แล้วก็พยายามที่จะโรยตัวลงมา
บางคนก็ตกมีคนหนึ่งลายพยายามเอาเชือกผูกลงมาแล้วก็ตก
มีผู้เสียชีวิตถึงสามลาย
คุณนิวครับท่านผู้ชมครับ
กรุงเทพเป็นเมืองที่มีความเจริญ

ตึกสูงเยอะแล้วก็แออัดกันด้วย
เดี๋ยวนี้ความเจริญมันขึ้นไปทางเป็นความสูง

มีคอนโดมีความสูงนะฮะความพร้อมของการตรวจอุปกรณ์ดับเพลิงมีไหม
เขาบอกว่าอาคารจำนวนมากในกรุงเทพ
ซึ่งเป็นอาคารที่มีมาก่อน
คือกฎหมายก็ไม่สามารถจะย้อนหลังได้
เขาบอกว่าอาคารดังกล่าวเนี่ยนอกจากเกิดมาก่อนนะ
พรบควบคุมอาคารปี สองห้าสาม

สาระสำคัญก็คือการให้ติดอุปกรณ์รักษาความปลอดภัย ค่ะ
อุปกรณ์ที่ว่านี่แหละครับก็คือไอ้ตัวสปิงเกอร์ท่อดับเพลิง
ที่มันจะต้องออกมาพ่นกระจายน้ำออกมาเมื่อมีความร้อนหรือมีกลุ่มควัน
วันนี้ก็คือเมื่อเกิดเหตุที่ชั้นหก
กลุ่มควันเนี่ยก็แผ่พุ่งขึ้นไปที่ชั้นสูงขึ้นสูงขึ้น
ควันได้ขยายวงกว้างไปชั้น สิบสาม ก่อนจะกดตัวต่ำไล่ลงมา

ที่ชั้นเก้ากับชั้นสิบเอ็ดสำลักควัน
มีเด็กคนหนึ่งเป็นเด็กผู้ชาย

นะครับชั้นมห้าโรงเรียนเตรียมอุดม
ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วย
เพราะว่าเป็นเด็กที่เรียนเก่ง
เป็นเด็กที่มีอนาคตเรียนเก่งสำลักควัน
เสียชีวิตในขณะที่อายุประมาณ สิบหก สิบเจ็ด เอง
บริษัทราชเทวีอพาร์ทเมนต์ยืนยันว่ามีการตรวจสอบความปลอดภัยของอาคารอยู่เสมอ
โดยล่าสุดตรวจสอบไปเมื่อเดือนพฤศจิกาหกศูนย์นะฮะ

ทางบริษัทจะมีการเยียวยากับผู้อยู่อาศัยหาที่พักให้ใหม่
ท่านผู้ชมผมคิดว่าเรื่องนี้คงจะเป็นเรื่องที่
ทุกคนต้องตระหนักว่ามันเกิดขึ้นได้ทุกเวลา
เนื่องจากเป็นอาคารที่ค่อนข้างจะมีอายุ
ซึ่งจริงถามว่าคุณนิวสามสิบปีผมก็ว่ามันไม่เก่ามากนะ
คุณรู้ไหมอาคารเมืองนอกเนี่ยเขากี่ปี?
แต่ในกรุงเทพเนี่ยข้อระมัดระวังก็คือเรามีตอกซอกซอยเยอะไหม
ซอยแคบสถานที่ครับแคบ

เขาเรียกว่าระบบซอยนี่แหละครับ
ได้วัดจากตัวเลขซอย

บางซอยเนี่ยอย่าว่าแต่รถเข้าเลยครับ

เพราะว่ามันซอยแคบฟุตบาทก็ไม่มี
ในบริเวณที่เป็นใจกลางเมืองทั้งหลายเนี่ย
ก็มีตึกมีความอยู่อาศัยอย่างหนาแน่น

เราอาจจะไปเปรียบเทียบกับประเทศที่มีความเจริญแล้ว

แต่การพัฒนาของบ้านเมืองคงจะสำคัญ
ท่านผู้ว่าอัศวินท่านก็ปิดตึกนี้โดยทันที
นะครับก็บอกว่าต้องตรวจสอบกันก่อนนะฮะ
ขอปิดไว้ก่อนเพื่อตรวจตรา
เพราะว่ามีผู้เสียชีวิต๓ลายด้วยกัน

ทีนี้ปัญหาของตึกในกรุงเทพเนี่ย

คุณคิดว่าควรที่จะมีระบบการตรวจสอบที่ดีกว่านี้ไหม

เพราะว่าพอเกิดเหตุมาแบบนี้

เช่นควรจะมีการปรับปรุงนะ
เช่นมีการตรวจติดอุปกรณ์ตรวจจับควัน
ตรวจจับความร้อนระบบซีปิงเกอร์นะ
หรือว่ามีการปรับปรุงอาคาร
เพื่อให้ครอบคลุมทุกพื้นที่
เพราะอาคารต่างเหล่านี้เป็นอาคารที่ออก
ที่สร้างก่อนที่กฎหมายจะออก

แต่ก็คงต้องอาศัยความร่วมมือของผู้ประกอบการของเจ้าของสถานที่
เพราะไม่งั้นถ้าเกิดเหตุการณ์มาคุณจะไปชดใช้จะไปเยียวยา
มันต้องเสียเยอะกว่าการป้องกันหรือเปล่า
นั่นน่ะสิครับความเสี่ยงภัยในปัญหาอัคคีภัยในอาคารเก่าเนี่ย
ถ้ากฎหมายบังคับให้ออกแบบวางแผนระบบป้องกันแจ้งเตือนภัยดี
บางอาคารเกิดเหตุไม่สามารถควบคุมเพลิงได้ทัน
อย่างเช่น เวลามีกลุ่มควันขึ้นมาคือคนที่ตายนี่ไม่ได้ตายจาก

ไม่จากไฟไหม้จากการสำลักควัน
คือควันที่มีขึ้นและสูดเข้าไปเนี่ยทำให้เราหายใจไม่ออกแล้วก็แล้วก็หมด สติ หมด สติ
นะครับท่านผู้ชมก็คงจะต้องระมัดระวังนะฮะ
วันนี้มาตีแสกหน้าก็เพื่อที่จะเป็นบทเรียนนะคะ
ให้เราได้ตระหนักกันมากขึ้นถึงเรื่องของการดูแลความปลอดภัยในทุกๆส่วน นะคะ แล้วเรื่องอื่นๆนะคะ ก็คงจะต้องมาตีแสกหน้ากันต่อวันนี้ หมดเวลาครับ ครับ